คุณผู้ชมคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา
เขาก็ชวนกันไปนั่งเล่นในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรียุธยานะคะ
คือหลังเลิกเรียนแล้วก็นั่งเล่นสักพักหนึ่งค่ำและกำลังจะกลับ
ก็ลุกกันแล้วเพื่อนก็บอกว่าอ้าวนับนับนับดูหายไปคนนึง
เพื่อนหาย เพื่อนหายไม่รู้หายไปไหน
ก็เลยออกตามหากันนะคะยังดีนะมีเพื่อนคนนึงคือขี่รถจักรยานยนต์ตามหาเลยอะ
แล้วก็ได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยก็ตามเสียงไปปรากฏว่า
เพื่อนคนนึงตกไปในบ่อนี้ มันเป็นบ่อเก่าแบบโบราณนะคะ
ลึกสิบเมตรได้นะคะ แล้วตกลงไปแล้วก็สภาพอิดโรยมาก ลึกมาก
คือยังดีนะที่เขาแบบเกาะเอาไว้ได้ทั้งมือทั้งขาเกาะเอาไว้อย่างนี้
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอะค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
เอาอุปกรณ์โรยตัวลงไปเลยช่วยหนุ่มนักศึกษาที่ตกลงไป
บ่อนี้ลึกสิบเมตร เป็นบ่อน้ำผุดนะคะในพระราชวังโบราณ
อุทยานประวัติศาสตร์วัดพระศรีสันเพชรที่พระนครศรียุธยา
คือเด็กที่ตกลงไปเนี่ยโอ้โหสภาพอิดโรยมากนะ
เจ้าหน้าที่ใช้เชือกผูกตัวนักศึกษา
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบนดึงตัวทั้งสองคนขึ้นมา
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ลงไปแล้วก็ดึงตัวขึ้นมา
สิบห้านาทีได้ ก็ขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
นักศึกษาคนนี้ชื่อว่านายอัครพลศรีชาดาอายุสิบหกปีค่ะ
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีธุยาปีหนึ่งปวชนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังแต่เขาก็ไม่มีแรงแล้วอะนะ
แต่ก็เล่าให้ฟังคร่าวว่ามาเดินเล่นอยู่ที่บ่อน้ำ
เดินเล่นคนเดียวแล้วพลาดตกลงไปในบ่อ
แต่บ่อมันก็มีขอบนะ คือแปลว่าขึ้นไปเดินเล่นบนขอบหรือเปล่า
เออเขาบอกเขาพลาดตกลงไป พอตกไปปุ๊บเนี่ย
ตะโกนร้องขอให้คนมาช่วยแต่ไม่มีใครได้ยินเลย
มันลึก เออมันลึกมากเนี่ย
โชคดีนะคะที่เพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหา
แล้วก็ตะโกนเรียกนายอัครพลที่ตกลงไปได้ยินเสียงเพื่อน
ก็เลยรีบตะโกนเสียงดังมากขึ้นไงว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มาช่วยหน่อย
สุดท้ายเพื่อนก็เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะรุ่นพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
นายเวียรพงศ์อายุสิบเก้าอยู่ปีสาม

ตัวรุ่นพี่เองกับนายอัครพลแล้วก็เพื่อนอีกหลายคนเลยค่ะ
ก็เล่นกันอยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์นี่แหละ
พอใกล้ค่ำกำลังจะแยกย้ายกันกลับโชคดีนะคะที่เพื่อนนับดูว่าครบหรือเปล่า
มารู้ว่าอ้าวนายอัครพลหายไป ไม่รู้ว่าหายไปไหนก็เลยออกตามหา
ขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาตะโกนเรียกปรากฏว่าได้ยินเสียง
เหมือนคนตะโกนร้องให้ช่วยอยู่ในเบาะน้ำพอก้มลงไปดูโอ้โห
อัครพลอยู่ในบ่อน้ำอะค่ะโชคดีที่เพื่อนเพื่อนไปเจอก่อนนะ
ไม่งั้นโอ้โหถ้าปล่อยไปจนมืดจนค่ำเนี่ยไม่รู้จะยังไงนะคะ
อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลย
พี่พี่ช่วยผมด้วยผมอยู่ในนี้ผมอยู่ในนี้ อ๋อ แล้วเรามาดู ผมก็มาดูพอผมเจอผมก็ช็อกเลย
ตกอยู่นานไหม นานนะพี่ ตั้งแต่สี่โมงตั้งแต่สี่โมง อ๋อเราเจอตั้งแต่สี่โมงเย็น มาเจอตอนห้าโมง อ๋อตกมาตั้งแต่สี่โมงเหรอ ครับ โหตกไปตั้งแต่สี่โมงจนห้าโมงเป็นชั่วโมงนะ
คงจะร้องจนคอแห้งเหมือนกันมันเหนื่อยด้วยอะไรด้วย
นี่เลยค่ะเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปที่บ่อนี้เลยนะคะ
แต่ว่าไม่ให้ตกนะให้ไปดูเฉยนะคะลงพื้นที่
บ่ออย่างที่บอกไปว่ามันลึกสิบเมตรแล้วก็เป็นบ่อน้ำโบราณนะคะ

แต่ที่สำคัญคือบ่อนี้เนี่ยมันเคยมีฝานะ
มันเคยมีฝาบ่อปิดอยู่ค่ะ
ก็ถามว่าแล้วฝามันหายไปไหนมีคนขโมยไปแล้ว
ฝาบ่อก็เอานะคะขโมยฝาบ่อไปแล้วมันก็เลยเปิดโล่งโจ้งแบบนี้ค่ะ
หนึ่งในเจ้าหน้าที่อุทยานเล่าให้คุณศักดิ์สิทธิ์ฟังว่า
ปกติแล้วทุกเย็นเนี่ยนักศึกษาชอบมานั่งเล่นกันแถวบ่อน้ำนี่แหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเป็นสิบสิบคันเลยสังสรรค์กันช่วงเย็นถึงค่ำ
รู้แหละแต่ก็ไม่เคยไปดูใกล้เพราะว่ากลัว
วันเกิดเหตุค่ะมีกลุ่มนักศึกษาขี่มอเตอร์ไซค์กันมา สิบถึงสิบสอง คันมาจอด
แล้วสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมมีไฟแว๊บกู้ภัยวิ่งเข้ามา
ถึงได้รู้ว่าเอ้ามีเด็กตกลงไปในบ่อ
เมื่อวานรู้สึกจะสิบกว่าคันร่วมยี่สิบคัน
ผมก็เลยไม่กล้ามาดูหรอกเพราะว่าทำอะไรกัน
ก็เห็นเดินเดินเล่นแถวนี้มั่งส่วนมากจะนั่งอยู่ที่นู่น
แล้วกินน้ำกินอะไรกันคงพักผ่อนนะครับก็เลยปล่อยไป
ส่วนมากก็มานั่งเล่นกินน้ำกินอะไรกันนั่งคุยกันธรรมดาครับ
ตรงนี้เราไม่กล้าเข้ามาดูครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามีมีดมีปืนอะไร
ร้อยพ่อวันแม่ผมก็ไม่รู้นะเข้ามามันก็อาจจะอันตรายต่อเรา
ก็เลยต้องปล่อยเขาไปดูอย่างเดียวว่าไม่ให้มีเหตุการณ์ที่มันร้ายแรง
ฟันยิงกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูห่างไกลไว้ครับ
ปกติตรงนี้ไม่มีนะนักท่องเที่ยวจะไม่มาเดินตรงนี้
ไกด์เขาจะไม่ปล่อยมาเดินตรงนี้เลยเพราะว่าเขากลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนคนที่เอาตัวเองลงไปในบ่อเพื่อดึงน้องคนนี้ที่ตกลงไปขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ลงไปเจอเนี่ยนะโอ้โหน้องอ่อนแรงมากแล้วอะ
คือมือเปรี้ยแล้วอะค่ะเพราะว่าเขาต้องใช้สองมือและสองเท้าอะ
ยันบ่อเอาไว้อะเพื่อไม่ให้ตัวเองจมลงไปเพราะว่ามันยังมีน้ำอยู่ในบ่อเนี้ย
แล้วโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือร่วงลงมาในแบบที่ไม่ได้ไปกระแทกอะไรจนตัวเองมี บาดแผลหรือบาด เจ็บใช่ อ่าไม่บาด เจ็บ
ซึ่งเขาก็ถามเด็กเหมือนกันนะว่านี่ตกลงมาได้ยังไง
ขาไม่สามารถที่จะเหยียบวัตถุที่อยู่ด้านล่างได้เพราะว่ามีความลึกที่มากนะครับผม
และอีกประการหนึ่งคือว่าทางทีมเราไม่สามารถที่จะลงได้มากกว่า สองถึงสาม คน
เพราะว่าเนื่องจากด้านล่างอากาศค่อนข้างน้อยแล้วรู้สึกว่าอึดอัดนะครับผม
แล้วก็มีอากาศน้อยมากครับผมแล้วเด็กเริ่มเริ่มที่จะไม่มีแรงที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วครับผม
จากการสอบถามเด็กบอกเป็นแนวทางที่ว่านั่ง นั่งอยู่ทางด้านบนแล้วก็หงาย หงายหลังลงไปนะครับผม
นั่งเล่นนะครับผมแยกจากกลุ่มเพื่อนที่เขามานั่งเล่นหลังจากที่เขาเสร็จจากการเรียนมานะครับผม

เท่าที่สอบถามทราบว่าคนเดียวครับผมจากนั้นพอผ่านผ่านระยะเวลาไปสักระยะหนึ่งนะครับผม
ก็ได้แบบว่าเพื่อนได้ตามหากันนะครับผมหาเป็นระยะเวลาสักครึ่งชั่วโมงกว่า
จากนั้นถึงได้ตะโกนหากันแล้วถึงได้มาเจอบ่อนี้และได้ยินเสียงนะครับผม
นี่แหละคือทุกคนสงสัยไงว่าตกลงไปในบ่อได้ยังไง
ตอนแรกน้องก็บอกว่าพลาดพลัดตกลงไป เดินเล่นแล้วพลาดลงไป
เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยก็บอกว่าน้องเขาบอกนั่งแล้วหงายหลังลงไป
สงสัยจริงค่ะทีมข่าวเราก็สงสัยค่ะคือโทรศัพท์ไปถามป้าของเด็กนะ
แล้วก็ติดต่อไปที่เด็กที่ตกลงไปนะเขาบอกว่าที่ตกลงไปก็เพราะว่า เล่นซ่อนแอบ
ทีแรกเนี่ยไปแอบบนต้นไส ต่อมาไปแอบแถวบ่อน้ำ
แล้วจู่เหมือนมีอะไรบางอย่างผลักให้ตกลงไปในบ่อน้ำ
เล่นซ่อนแอบกับใครก่อน เพื่อนไม่มีใครรู้เลยว่า
ไม่ได้มีใครเดินตามไปด้วยเขาไปไปคนเดียวก็ไม่รู้อะตกลง
เขาก็ให้ข้อมูลมาแค่นี้ว่าตกลงไปได้ยังไงอะ

โดยงานก็จะประชาสัมพันธ์ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ
นี่โชคดีหลายโชคดีนะคะโชคดีที่เพื่อนออกตามหา
โชคดีที่เจอโชคดีที่กู้ภัยช่วยออกมาได้ทัน

เพื่อนหายตามหาเพื่อนด้วยค่ะ